ส่วนอีกจุดหนึ่งที่จะพาไปติดตามบรรยากาศความเคลื่อนไหวกัน
อยู่ที่บริเวณวัดเปรงซึ่งจุดนี้มีรายงานก่อนหน้านี้
ว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นจุดคัดกรองผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ
และผู้สื่อข่าวก็อยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ
คุณวิมลวันธรรมพักดีค่ะ
เชิญเลยค่ะคุณวิมลวันคะ
ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่จุดเกิดเหตุ
ตรงข้ามกับวัดเปรงราชบำรุงนะคะ
ซึ่งจะมาดูเรื่องของความเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าด้านหลังมีรถกระบะที่จอด
ซึ่งก็มีรถหลายคันนะคะที่จอดอยู่
แล้วก็ได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดค่ะ
เราจะเห็นได้ว่ากระจกตอนนี้ร้าวเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไล่ดูความเสียหายไปเรื่อยนะคะ
ซึ่งคาดว่ารถคันนี้จะจอดอยู่ก่อนที่จะมีเหตุระเบิดเกิดขึ้น
ประมาณช่วงเที่ยงหรือว่าช่วงก่อนบ่ายโมงนะคะ
ทั้งตะก้าทั้งเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยละลายไปทั้งหมดนะคะ
ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าของรถเนี่ยยังไม่ได้มีการ เข้ามาดูรถเลยนะคะ
ก็จะเห็นความเสียหาย ของ เบาะ
แล้วก็ของกระบะท้ายทั้งหมดนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่างานกรณีนี้เนี่ยเกิดขึ้นเป็นท่อก๊าซระเบิดนะคะ
ซึ่งเกิดขึ้นภายในนิคมเอเชียถนนสองร้อยปี
ก็ทำให้ได้รับความเสียหาย
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนอกจากจะเป็นความเสียหายจากรถที่เราเห็นแล้วนะคะ
ถ้าเรามองไปด้านหน้าเนี่ยก็คือบริเวณ ร้านสะดวกซื้อนะคะ
ก็จะมีรถที่ขนถ่ายสินค้าที่กำลังนำสินค้ามาลงเนี่ยนะคะ
ก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน
ส่วนจุดหนึ่งที่จะให้ดูนะคะก็คือบริเวณพื้นดินนะคะ

คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีซากก้อนหินต่างนะคะ
ที่กระเด็นออกมาจากความแรงของ ก๊าซที่ระเบิด
ซึ่งทางได้มีการพูดคุย กับชาวบ้านนะคะ
บอกว่าน่าจะเกิด จากกรณีที่
น่าจะมีรถตักดินเข้าไปตักที่บริเวณท่อก๊าซ
แล้วก็ทำให้เกิดมีประกายไฟทำให้เกิดมีการระเบิดเกิดขึ้นนะคะ
ณจุดนี้จึงได้รับความเสียหายแม้ว่าจะอยู่ไกลมากจากจุดเกิดเหตุนะคะ
นอกจากรถคันเมื่อสักครู่นะคะที่เราดูแล้ว
อันนี้เป็นรถกระบะอีกคันนึงนะคะที่ได้รับความเสียหายค่อนข้างมาก
เมื่อสักครู่เนี่ยทางเจ้าของรถเข้ามาดูแล้วแต่ก็ไม่สะดวกที่จะ
พูดคุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะเห็นว่ากระจกที่แตก

เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้
เกิดความเสียหายด้านในทั้งหมดเลยนอกจาก
รถคันนี้แล้วนะคะเราจะเห็นร้านค้า

จะเห็นความเสียหายทั้งหมดเลยนะคะว่าเกิดจากแรงระเบิดทั้งสิ้นนะคะ
นอกจากนี้ค่ะร้านอาหาร
ที่อยู่ใกล้เคียงกับสภ.เปรงนะคะ
ก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะคะอยู่ระหว่างการ
ตรวจสอบเรื่องของความ
เสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะขณะเดียวกัน
ก็ยังบอกว่าเรื่องของผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นตอนนี้ตัวเลขยังไม่ยืนยัน
ผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่หนึ่งคนแต่ว่าตัวเลข
ของผู้ที่รับบาดเจ็บนั้นยังคงไม่สามารถที่จะระบุชัดเจน
ได้จนถึงตอนนี้ค่ะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณวิมลวันธรรมพักดีนะคะก็ได้เห็นความเสียหาย
หลายๆจุดที่อยู่ในละแวกเดียวกันจากแรงระเบิดจากอานุภาพ
ของท่อก๊าซที่ระเบิดออกมาเนี่ยนะคะตัวเลขผู้บาดเจ็บ
อย่างที่คุณวิมลวันบอกไปว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอสรุปอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
จากเมื่อสักครู่ผู้สื่อข่าวรายงานไปคุณคารินเนี่ยบอกว่าที่ประมาณสามสิบราย
แต่ว่าเดี๋ยวรอการยืนยันชัดเจนจากทางจังหวัดนะคะว่า
แท้จริงแล้วเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ ซึ่งโรงพยาบาลที่รองรับผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะก็จะมีสี่โรงพยาบาลด้วยกัน ค่ะ
เป็นดังที่โรงพยาบาลบางบ่อเนี่ยนะคะโรงพยาบาลจุฬารัตน์สิบเอ็ดโรงพยาบาลรวงชัยแล้วก็โรงพยาบาลบางเสาธงซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ระดมคนเจ็บพาไปส่งยังจุดต่างๆตอนนี้กู้ภัยจะไปตรวจสอบเบื้องต้น
สำหรับ ตัวเลขของผู้บาดเจ็บ
อันนี้เป็นการนำผู้บาดเจ็บที่ทยอยส่งตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุ